จากเบบีเพิ่งคลอดมาดูเด็กน่ารักของหลายบ้านกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงเวลาดีที่แสนจะอบอุ่นในการที่ได้อยู่กันเป็นครอบครัวนะ
เริ่มกันที่บ้านแรกเลยค่ะคุณพ่อแมททิวเขาเล่นกันกับลูกสาวน้องเดมี่ค่ะ
บอกเลยว่าใส่ฟิลเตอร์หน้าม้าแต่บอกก่อนว่าฟิลเตอร์นี้
เด็กหลายคนเนี่ยร้องกรี๊ดกันงอแงกันเลยนะคะ
แต่ว่าไม่ใช่กับน้องเดมี่ค่ะเพราะว่าน้องเนี่ยสตรองสุด
อยู่คุณพ่อกลายเป็นม้าได้ยังไงแต่ไม่กลัวสักนิดเดียวค่ะ

พี่แจ๊คเธอชอบตัวอะไร ยอดมนุษย์ผีเสื้อใช่ไหมเนี่ย
เออค่ะออกมาต่อสู้กันแบบตัวต่อตัวมาเลยจ้า
แต่พ่อล่ะ พ่อเป็นยอดมนุษย์อะไร
พ่อทำไมพ่อสะพายสัมภาระไว้ข้างหลังเยอะมาก
อะไรที่เจอในบ้านก็คว้ามาก่อน

น้องมียารับบทเป็นยอดมนุษย์ผีเสื้อสีชมพู
เพราะตอนนั้นไม่รู้จะให้คำจำกัดความว่าอะไรดี
เป็นยอดมนุษย์อะไรเนี่ยก็ยังงงอยู่นะคะ

ดูแบบไม่เข้ากันทั้งหมดเลยค่ะคุณพ่อค่ะ

เดี๋ยวหลายคอมเมนต์บอกคุณพ่อคุณพ่อ

น้องเวทมนต์เขามาเป็นสายแบบว่าช่างแต่งหน้า
แต่งหน้าทาปากนี่แหละค่ะ
แต่ดูก่อนนะคะด้วยความที่ติดคุณพ่อ
ไม่รู้รักคุณพ่อมากกว่าคุณแม่หรือเปล่านะคะ ก็พูดไป

แต่งหน้าแต่งหน้าให้พ่อพ่อด้วย แต่งแต่งหน้าแต่งหน้าให้แม่แม่ด้วย แล้วแม่แม่ล่ะคะ อ๋อแม่แต่งเอง อะไรวะไหนแต่งให้แม่แม่ด้วยสิคะ

ลูกพ่อมาก งง
เวทมนต์รู้แหละว่าแม่เตยสวยอยู่แล้วไม่ต้องแต่ง

แบบว่าหมั่นเขี้ยวแบบว่าตาเขียวแล้วอะ

บางทีลูกก็เผลอไปบ้างค่ะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวสอนใหม่กัน

น่ารักจริงนะคะบ้านนี้คุณผู้ชม